ปรากฏการณ์หนังไทยสับปะเรอ หนึ่งในจักรวาลของไทยบ้านเขานะ ฮะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหวันนี้นี่ก็ยังมีผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์กันอย่างล้นหลามนะฮะ ค่ะ
นี่สับปะเรอนะ แล้ววันนี้นะฮะทางพรรคภูมิใจไทยนะครับ
สภูมิใจไทยก็ไปชมกัน คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยก็ไป
นี่คุณแจ๊กกะรีนคุยกับต้องเตนะฮะภูมิกับหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีเท่านั้นนะครับ
นี่โอ้โหนี่ฮะแล้วก็ข้างนั่นเห็นไหม ข้างต้องเตนะครับ
นี่ ก็คือเสียโต้ง ถามว่าเสียโต้งคือใครหลายท่านอาจจะไม่ทราบ
เสียโต้งเนี่ยคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติปัจจุบันตำแหน่งคือผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นอดีตสสศรีสะเกดของพักภูมิใจไทย และเสียโต้งคือคนที่เป็นนายทุน
คือถ้าเกิดโอ้โหไม่สนับสนุนกันเนี่ยการจะสร้างหนังในแนวแบบนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ย

โต้งสนับสนุนเรื่อยมาจนกระทั่งสับปะเรอก็ให้ทุนสนับสนุนนะฮะ
ในตอนแรกที่สร้างที่ต้องเตบอกโอ้โหนี่คือ
ทำออกมาถ้าเจ๊งเนี่ยผมต้องไปยืมเงินพี่ก้องห้วยไล่มาใช้ในทุนแน่
ปรากฏว่าห้าร้อยล้านแล้วนะฮะ
ณวันนี้นะครับนี่ต้องเตบอกว่าเขาตอนเขาดีใจมากนะครับที่หนังประสบความสำเร็จ
ตอนแรกคิดว่าจะออนทัวร์แค่ภาคอีสานเพราะว่างบน้อยแต่กระแสตอบรับดีมาก
ต้องขอบคุณประชาชนทุกภาคนะฮะที่มาดูหนังไทยเรื่องนี้
เสียโต้งสิริพงศ์นะครับเป็นผู้ที่สนับสนุนจักรวาลไทยบ้านมาตลอดนะครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะบอกว่าดีใจมาก ที่ไทยบ้านเนี่ยมาไกลขนาดนี้
จนปัจจุบันสับปะเลอเนี่ยได้รับการสนับสนุนมาก
ก็อยากขอบคุณแฟนทุกคนนะฮะที่ร่วมกันสนับสนุนนะฮะ
รวมถึงไทยรัฐทีวีแล้วก็ประชาชนทุกคนด้วยนะครับ ความตายมันบ่แม่นจุดจบล่ะ ดีใจแบบ บ่คิดบ่ฝันเลยครับแบบขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณ ขาดไปได้ก็คือเฮียนะครับขอบคุณ นายทุนขอบคุณเบื้องหลังขอบคุณนักแสดงขอบคุณทีมงานทุกคนเลยแล้วก็ที่ขาดไปได้ก็คือขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้การสนับสนุนไทบ้านเดซิ
ขนาดนี้ครับบ่คิดบ่ฝันแห้งครับ ดีใจที่วันนี้เนี่ยจักรวาลไทยวะไทยบ้านเขาประสบความสำเร็จ
แล้วก็น้องๆทุกคนเติบโต คุณอนุทินชาญวิรากูลนะครับรองนายก
ภายกรณายกจะไปนะไหงบนตรีคุณเสธาธวีสินแล้วก็คุณนุ้งวิ้งนะฮะ
ก็ดีครับก็เป็นการส่งเสริม

แล้วก็เป็นโอกาสที่จะทำให้เราวางแผนนะครับ
ก็ท่านนายกแล้วก็คุณอุ้งอิงพรุ่งนี้จะไปชมที่สยามพารากรตอนค่ำๆนะครับ
คนที่มาชมสับปะเลอบอกว่าดีใจมากนะฮะนี่เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ถือว่าดูได้ทั้งครอบครัว
คือไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ใช่คนอีสานแล้วจะดูได้หรือเปล่าเนี่ยดูได้อยู่แล้วนะฮะ
ได้เห็นวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสานนะครับที่มีอัตลักษณ์นะฮะ
หรือใครที่ยังไม่ได้ชมไทยบ้านในภาคอื่นมาก่อนก็ชมได้นะฮะ
แล้วจะไปชมตอนหลังย้อนหลังหรือว่าชมก่อนจะไปชมสับปะเหลอก็ได้
ผมเชื่อว่าสุดสัปดาห์นี้หรือว่าอีกหลายสัปดาห์ยังอยู่แน่นอน
ถ้ายังมีแบบแฟนหนังไปดูกันอย่างคับข้างขนาดนี้นะฮะ
ต้องเตนะฮะล่าสุดเนี่ยได้โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวนะฮะ
เกี่ยวกับ สิบห้า สิ่งที่ซ่อนความหมายเอาไว้ในหนังของเขานะครับ
ที่เขาเป็นภูมิกับนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือข้าวจี่
คนอีสานรู้จักดีอยู่แล้วนะฮะข้าวเหนียวปิ้งนี่ใช่ไหม นี่ฮะ ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย
ในเรื่องเนี่ยคุณยายของเซียงนะพระเอกของเรื่องในทางสับปะเลอ
เรื่องสับปะเลอเนี่ยความจริงพระเอกทุกคนนั่นแหละ
แต่เซียงเขาจะเป็นตัวเด่นขึ้นมาหน่อยในสับปะเรอเนี่ยนะฮะ
คุณยายเขาก็จะทำข้าวจี่แบบไหม้ ให้เสี่ยงกิน
แต่ความหมายมันลึกซึ้งกว่านั้นในหนังนะฮะตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า
โอ้โหคนก็ไปหาซื้อข้าวจี่มากินกันค่ะอ่าอันนี้เป็นคนที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กนะ
ความจริงของต้องเตเขาจะโพสต์ของเขาไว้เป็นภาพจากในหนังด้วยนะครับ
หลายคนก็หาซื้อมากินบอกดูหนังแล้วอยากกินบ้างนะครับ
เราไปร้านอาหารอีสานนะฮะหลายร้านก็มีเมนูข้าวจี่นะฮะ
หนึ่งในนั้นคือร้าน แว่นในหลืบอ่า เห็นบอกอยู่เยื้องไทยรัฐทีวีเนี่ยเหรอ
เหรอ ตรงไหนอะ อ่าอยากรู้ อยู่แถวไหนเนี่ย
ในหลืบ ทีมงานอยู่ตรงไหนเหรอ อ๋อตรงข้ามเหรอ
เขาชื่ออะไรเขาชื่อร้านอะไรแซ่บในหลืบหรือแว่นในหลืบ แซ่บป่ะ
แซบในหลืบใช่ไหม ขออภัยแซบในหลืบ นี่ปิยชาติคงถิ่น
นี่นี่แซ่บในหลืบ เห็นไหมตำใหญ่เลยนี่เห็นไหม เขาอยู่ในหลืบ
อ่าเขาก็แบบแบบ ก็ใช่ไงหนูถึงถามนี่ไงว่าอยู่ตรงไหนเหรอ ขวัญเลยไม่เคยเห็นใช่ไหม
เดี๋ยวไปถามนัทปิยชาติหน่อยนี่เขามีข้าวจี่ด้วยนะฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แล้วขายดีเลยหลังจากสับปะเรอเข้าฉาย อ่าถ้าแบบดั้งเดิม
ปั้นข้าวเหนียวใส่ไม้โรยเกลือแล้วก็นำไปจี่
จี่นะฮะบางทีก็ทาไข่ทาไข่ก็จะเหลืองหอมน่ากินอีกแบบหนึ่ง
ปรุงรสตามต้องการได้เลย เอามาจิ้มกับปลาร้าสับก็ได้
แจ่วบองก็ได้ อ่า อยากกินอะ
บางทีเราก็ข้าวเหนียวนึ่งแล้วก็ปั้นแล้วก็จิ้มใช่ไหม
ใช่ โอ้ย ไปไหมพี่อุ๋ย แต่นี่เขาไปจี่ไปปิ้งไฟ อ่า
แซ่บในหลืบนะ เออนี่นี่นี่อันนี้จีละจีเรียบร้อยละ ไปไหมไปแซ่บในหลืบไหม
แต่มีปลาร้าบองมาให้ด้วย ปียชาตินี่อยู่หลืบตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวมาพาพี่ไปหน่อย
แล้วไม่เห็นจะซื้อมาฝากนะ ส่วนยอด การดูหนังไทยห้าอันดับนะฮะที่สร้างรายได้มากที่สุดนะครับ
ปัจจุบันนะ อันดับหนึ่งคือพี่มากพระขนงจำได้ใช่ไหมครับทุกผู้ชมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าคุณใหม่ดาวิกา กับมาริโอ นะฮะนี่เมื่อปี ห้าหก นะฮะ รายได้สูงสุดทำเอาไว้คือ ห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท
ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคหนึ่งองค์ประกันหงสา สองร้อยสามสิบหก ล้าน แล้วก็ภาคสองประกาศอิสรภาพ สองร้อยสิบหก ล้าน
สับปะเรอเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูค่ะนะว่าจะไปปิดแล้วก็จะไปโอ้โหรายได้เนี่ยจะเท่าไหร่นะฮะ
ตอนนี้เข้าโรงฉายมาสิบเก้าวันนะครับตั้งแต่วันที่ห้าตุลาคมถึงเมื่อวานนี้ยี่สิบสามตุลาคมนะ เกือบห้าร้อยล้านละ อืม
นั่นเท่ากับว่าตอนนี้ขึ้นมาอันดับสองแน่ ๆอ่าแล้วผมว่าแซงขึ้นอันดับหนึ่งแน่ ใช่ค่ะ น่าจะเป็นแบบ
เพราะขาดอีกแค่หกสิบล้าน ก็จะแซงพี่มากพระโขนง นะฮะเดี๋ยวรอดูนะฮะนี่เป็นหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดในรอบแปดปีนะฮะเพราะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยคือเมื่อปี ห้าหก อ่านี่นะฮะ ปกติเนี่ย ใช่ อืม ค่ะค่ะ
ยิ่งฉายก็รายได้จะลดลงใช่ไหมแต่สับปะเรอเนี่ยเขายิ่งฉายรายได้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ยิ่งฉายคนยิ่งอยากเข้าไปดูเพิ่มมากขึ้น

อันนี้หนังทำเงินสูงสุดนะ
อ่า สรุปแล้วที่มันอยู่ในภาพเมื่อสักครู่ที่เราเห็น
มาอยู่ที่ตรงนี้แล้ว ข้าวจี่

อันนี้แบบปั้นแล้วปิ้ง

ขออภัยท่านผู้ชมชาวอีสาน
พี่อุ๋ยเมื่อก่อนเด็กๆ เออเด็กๆเรากินบ่อยกัดเลยนี่พี่อุ๋ยก็จิ้มสินี่เขาให้ปลาร้าแจ่วบองมาด้วยป่ะอันนี้ปลาร้าเนาะ กัดเลยไหม
คือถ้าเป็นข้าวเหนียวปั้นเนี่ย พี่จะปั้นปั้นปั้นปั้นแบบชาวอีสานกินเลย นี่อันนี้จะกรอบๆหน่อยอะแบบ อืม อันนี้แบบชุบไข่ ไม่เอาหรอกขอนะ เออ อืมอุ้ยแต่กรอบๆ จริงอะ
เออใช่ต้องชุบไข่ดิออริจินอลมันก็ต้องชุบไข่แล้วก็ปิ้งข้างในเขาขาวนะ
ขอไปคุณผู้ชม แล้วกินตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งอะ จิ้มกับ แจ่วบองปลาร้าบอง คิดถึงอะสมัยเด็กๆเลยอะ
เขาโรยเกลือนะจอเค็มหน่อย เค็มอะงั้นเดี๋ยวปิดรายการนี้นะกินเลยได้ปะ

เราให้ปลาร้ามาแบบตัวเป็นอะ
คือแบบโอ้โหคิดว่าเราสองคนกินปลาร้า

เขาจะได้อรรถรสอีกอย่างหนึ่งต่างไปจากข้าวเหนียวนึ่ง

อันนี้ถ้าไม่มีใครเอาเดี๋ยวเรากลับบ้านนะ

อืมงั้นพี่อุ๋ยอ่านไปเลยนะเดี๋ยวหนูกินต่อ